ตอนนี้กำลังมีการชื่นชมเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของธนาคารแห่งประเทศไทย
หรือว่าแบงค์ชาตินะครับซึ่งที่ทำการเนี่ยอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาแถวแถวสะพานพระรามแปด
เขาได้แชร์ภาพเหตุการณ์เอาไว้เพราะว่าเขากระโดดน้ำว่ายน้ำแม่น้ำเจ้าพระยา
ไปช่วยผู้หญิงคนหนึ่งที่ป่วยซึมเศร้าแล้วกระโดดสะพานพระรามแปดลงไป
เพื่อจะฆ่าตัวตาย โอ้โหสุดยอดเลยนะคะ
นี่ฮะบอกเล่าเรื่องราวไว้ว่าเนี่ยสาวน้อยหน้าตาดีวัยยี่สิบเก้าปี
โดดฆ่าตัวตายลอยคอกลางแม่น้ำเจ้าพระยา
บริเวณสะพานพระรามแปดกระแสน้ำก็แรง
สุดท้ายแล้วตัดสินใจไหว้ลงไปช่วยเลยฮะนะฮะ
คนก็ชื่นชมความกล้าหาร
แล้วก็วิรกรรมในครั้งนี้กันมากนะครับ

หลายคนก็แบบโอ้โหขอให้ผลบุญกุศลเนี่ย
ส่งผลบุญไปถึงคนที่ช่วยเหลือชีวิตเพื่อนมนุษย์ไว้ด้วยกันด้วย
วันนี้คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ได้ไปคุยกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
ของธนาคารแห่งประเทศไทยนะฮะ
ที่ไปช่วยผู้หญิงคนนั้นให้รอดชีวิตไว้ได้
เขาชื่อว่าสิบเอกกิติคุณสิงห์ทองชื่อเล่นชื่อหนุ่มอายุสามสิบปีนะฮะ
แล้วก็เพื่อนอีกคนนึงนะครับที่เป็นบัดดี้แล้วก็ได้ช่วยเหลือพร้อมกันนะฮะ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแต่ละคนเนี่ยว่าเขาช่วยอะไรกันยังไงบ้าง
คนที่ช่วยเนี่ยสิบเอกกิติคุณเนี่ยเสื้อน้ำเงินนะฮะหมวกดำนะฮะ
ส่วนอีกคนนึงเนี่ยเป็นบัดดี้ที่ทำงานด้วยกันนะครับ
พันธากาศเอกมโนไทยแสงสุวรรณหรือว่าเอ็มอายุสามสิบห้าปี
เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของธนาคารแห่งประเทศไทยทั้งสองคน
แล้วก็เป็นอดีตหน่วยพลร่มของกู้ภัยกองทัพอากาศนะฮะ
ส่วนทางสิบเอกกิติคุณเนี่ยเขาเป็นอดีตหน่วยรบพิเศษพลร่มป่าหวาย
ตำบลป่าตานอำเภอเมืองลบบุรีสองฮีโร่นะฮะ
ผู้ชายสองคนนี้หลายท่านอาจจะบอกว่าโอ้โหทั้งเห็นภาพในวันนี้
ที่คุณสุชาดาไปคุยด้วย หรือจากเฟซบุ๊ก ที่เขาแชร์กันไว้เนี่ย
ทำไมดูบึกบึนค่ะแข็งแรงเหลือเกินนะเราก็ถามนะฮะ
คือเขาไม่ได้เป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยโดยทั่วไปนะฮะ
แต่นี่เป็นลักษณะกาดของแบงค์ชาติ แบบระดับปฏิบัติการ
แบบคุมเข้มอย่างนั้นเลยนี่นะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
สิบเอกกิตติคุณสิงห์ทองหรือว่านุ่ม
บอกว่าที่กระโดดน้ำไปช่วยชีวิตหญิงสาวคนนี้เนี่ย
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เวลาประมาณสิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
ตอนนั้นสิบเอกกิติคุณกับพี่ที่ทำงานอีกคนนึง
กำลังออกกำลังกายกันอยู่ แล้วได้ยินเสียงผ่านวิทยุสื่อสาร
แล้วก็เห็นลูกน้องวิ่งไปหยิบชูชีพกับห่วงยาง
ซึ่งเป็นอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้ประสบเหตุทางน้ำ
ก็เลยวิ่งตามไปดูเห็นหญิงสาวคนหนึ่ง
ลอยคออยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาไกลจากฝั่งประมาณสองร้อยเมตรนะ
แล้วประเมินสถานการณ์แล้วเนี่ยดูแล้วกระแสน้ำตอนนั้น
โอ้โหไหลอย่างรวดเร็วมากก็เลยตัดสินใจโดยฉับพลันนะฮะ
ถอดเสื้อถอดรองเท้า กระโดดลงไปแล้วก็ว่ายน้ำ
ไปหาหญิงสาวคนนั้นนะครับแล้วก็ไปถึงตัวเธอ
ก่อนจะบอกให้เธอตั้งสติแล้วให้อมอากาศเอาไว้
บอกให้อมอากาศเอาไว้ แล้วก็รอจนบัดดี้
ที่เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอีกคนนึง
เอาห่วงยางมาส่งให้กับหญิงสาวคนนั้นเกาะ
ในระยะหนึ่งถึงสองเมตรแล้วก็ช่วยกันว่ายน้ำ
ดึงร่างของผู้หญิงคนนี้ขึ้นฝั่ง โอ้โห
นี่ฮะค่ะคือที่ทำการของแบงค์ชาติเนี่ย

เขาก็เลยเจอแล้วลงช่วยได้พอดีนะครับ
ส่วนที่สิบเอกกิติคุณ กล้ากระโดดลงไปช่วยเหลือแบบ
ว่ายแม่น้ำเจ้าพญาที่ไหลแรงในช่วงเวลานั้น
คือน้ำมันลึกแน่นอนโดยที่ไม่สวมชูชีพด้วย
แล้วไม่กลัวอะไรเลยเนี่ยเขาบอกว่าขณะนั้น
ขณะเกิดเหตุมีเวลาให้ตัดสินใจน้อยมาก
แล้วก็บวกกับตัวสิบเอกกิติคุณกับบัดดี้
เคยเป็นทหารทั้งคู่ค่ะสิบเอกกิติคุณ
เคยเป็นอดีตหน่วยรบพิเศษพลร่มป่าหวาย

เป็นอดีตหน่วยพลร่มกู้ภัยกองทัพอากาศ
เพราะฉะนั้นเคยผ่านการฝึกการช่วยชีวิตทางน้ำมาเป็นอย่างดี
ผ่านการปฏิบัติการอย่างสุดยอดมาแล้ว
อกจากนี้เขายังเป็นนักกีฬาว่ายน้ำด้วยนะครับ
สามารถว่ายน้ำระยะห้าสิบเมตรเนี่ยนะ
ใช้เวลาแค่สามสิบเอ็ดวินาทีเท่านั้น
ก็เลยมีความมั่นใจในความแข็งแรงของตัวเอง
ว่าสามารถเข้าไปช่วยเหลือได้พอเห็นหญิงสาวที่ลอยคออยู่ตรงจุดนั้น
แล้วตอนนี้ก็รู้สึกดีใจที่สามารถช่วยน้องคนนั้นไว้ได้ทันนะ
ก็เลยโพสต์ขอส่งผลบุญให้กับทุกคนในวันพระใหญ่
หลังจากที่เขาได้ช่วยเหลือชีวิตคนเอาไว้
เพื่อเป็นการทำบุญวันเกิดย้อนหลังสำหรับตัวเขาเอง
ที่เกิดในวันที่สี่พฤษภาคมด้วย
ผมก็ว่ายน้ำลงไปโดดลงไปปุ๊บ
พี่เขาก็ตามลงไปเป็นบัดดี้คู่กัน
ซึ่งพี่หิ้วห่วงยางไปด้วย
ซึ่งผมไปตัวเปล่าจะถึงตัวน้องเร็วกว่า

ก็คือว่าผมจะไปบอกน้องให้
ให้วิธีการเอาตัวรอดในน้ำนะครับ
ลอยตัวในน้ำอมอากาศไว้ให้ปอดมันพอง
ผมก็ไม่กล้าตัดสินใจที่จะเสี่ยงที่จะเข้าไปมุดใต้น้ำแล้วไปล็อกคอด้านหลัง
เพราะว่าน้ำที่นี่มันขุ่นแล้วก็มันมืด
ไปด้านหลังพี่เขาก็ว่ายน้ำตามมา
ผมก็เลยไหว้ทวนกระแสน้ำกลับไปเอาห่วงยางกับพี่เขา
แล้วก็รีบกลับไปหาตัวน้องเอาห่วงยางผลักไปให้น้อง
โดยเว้นระยะห่างประมาณเมตรครึ่งถึงสองเมตร

ความรู้สึกก็รู้สึกแบบรู้สึกว่าตัวเองได้บุญนะ
ส่วนฮีโร่อีกคนนึงที่ไปช่วยพร้อมกันนะครับ
พันจ่าอากาศเอกมโนไทยแสงสุวรรณอ่า
ชื่อเล่นชื่อเอ็มอายุสามสิบห้าปีนะครับ

ซึ่งเป็นอดีตหน่วยพลร่มกู้ภัยกองทัพอากาศ
เป็นคนที่เอาห่วงยางเข้าไปช่วย
ตอนนั้นนะฮะไปช่วยสิบเอกกิติคุณอีกแรงหนึ่งจนสามารถช่วยหญิงสาวขึ้นมาได้อย่างปลอดภัย
ขณะที่นำตัวหญิงสาวขึ้นมาเนี่ยเขาบอกว่าเขาได้คุยกับผู้หญิงคนนี้นะครับ
พยายามปลอบใจบอกให้เข้มแข็งอย่าไปคิดสั้นอีก ซึ่งหญิงสาวคนนี้ก็กล่าวขอบคุณนะ
ส่วนตัวรู้สึกภูมิใจที่ได้ใช้ความสามารถพิเศษของตัวเองช่วยชีวิตคนไว้ได้
ส่วนคำถามที่ว่าทำไมธนาคารแห่งประเทศไทยถึงมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
ที่แบบเป็นอดีตทหารเป็นอดีตตำรวจผ่านการฝึกการรบ พันจ่าอากาศเอกมโนไทยบอกว่า
พวกเขาเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยระดับปฏิบัติการนะฮะอ่า
ซึ่งก็จะมีแต่อดีตตำรวจอดีตทหารที่มาทำหน้าที่เน้นความแข็งแรง
การฝึกฝนมีทักษะป้องกันเหตุช่วยเหลือได้มีการฝึกฝนทบทวนกันอยู่ตลอดเวลา
เวลาเกิดเหตุฉุกเฉินจึงสามารถระงับเหตุได้อย่างทันท่วงที
ถ้าเราได้รับการฝึกมาในด้านการช่วยเหลือเราก็ประเมินสถานการณ์แล้ว
ตัดสินใจแล้วอุปกรณ์เรามีเราก็ตัดสินใจให้ไวก็เป็นเรื่องที่ดีครับ
น้องเขาก็จะได้ปลอดภัย อันนี้เป็นหนึ่งในนั้นครับ แล้วมี skill ความสามารถพิเศษในการด้านช่วยชีวิตทางน้ำช่วยชีวิตทางบกอะไรเงี้ยครับ
ผมได้ช่วยน้องเขาขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้สอบถามน้องเขาว่าเออน้องทำไมทำอย่างนี้อะไรเงี้ยน้องก็บอกเป็นโรคซึมเศร้าอะไรเงี้ยก็ ก็ได้ให้กำลังใจน้องเขาว่าเออ ก็ดูแลตัวเองอะไรเงี้ยอย่าไป รีบจบชีวิตเลยอะไรชีวิตเรายังอีกยาวไกลอะไรเงี้ยครับน้องเขาก็ มีขอบคุณมา
ทั้งสองท่านก็ฝากบอกถึงทุกคนนะฮะ ว่าอย่าไปคิดสั้นฆ่าตัวตายเลยนะแล้วก็ครอบครัวเองก็ต้องสังเกตอาการดูคนในครอบครัวเราด้วยนะครับ ค่ะ